พาคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ ที่อุดรธานีค่ะ
ผู้ชายคนนี้ค่ะเสพยาจนหลอนเขาไม่นอนสามวันสามคืนเลยนะคะ
ถือเอามีดเนี่ยอยู่ดีเดินไปที่บ้านของน้าเขย
แล้วเดินเข้าไปพอรู้ว่าน้าเขยหลับอยู่เอามีดกระหน่ำแทงเขาตอนเขานอนหลับ
แบบไม่รู้เรื่องรู้ราว ตายคาที่เนี่ยนะคะในกระท่อมไม้
ซึ่งก็คืออยู่ในบ้านของผู้ตายเองนี่แหละเจ็ดโมงเช้าของวันนี้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตำรวจสภ.นายูง รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกแทง
อยู่ภายในบ้านเลขที่ ยี่สิบ ค่ะที่ตำบลนาแคอำเภอนายูงนะคะ
ลักษณะเป็นกระท่อมไม้แบบนี้พื้นก็ยกสูงค่ะ
ตรงนี้เป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะกระท่อมหลังบ้านเป็นแบบไม้ไผ่
ยกพื้นสูงสักประมาณห้าสิบเซนก็จะเห็นว่ามันเปิดโล่งด้วยมุงด้วยหญ้าคาแบบนี้นะคะ
คนตายเนี่ยชื่อนายคำแว่นแข็งเขาอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้ว นอนหงายจมกองเลือดอยู่บนที่นอน
ใส่ขาสั้นตัวเดียวไม่ได้ใส่เสื้อเห็นตรงนั้นมีมีดแหลมค่ะ
เอาไว้สำหรับเดินสนามยาวประมาณสักหนึ่งฟุตเนี่ย
วางอยู่ตรงนั้นด้วย ส่วนตามร่างกายของนายคำแว่นคนตายค่ะ
ถูกแทงนับไม่ถ้วนเลยประมาณถึงสิบแปดแผลด้วยกัน
ทั้งบริเวณลำคอหัวไหล่ซ้ายราวนมซ้าย
หน้าท้องหลายแผลถึงขั้นที่ว่าไส้ทะลักออกมาเลยนะคะ
ข้อมือทั้งสองข้างของนายคำแว่นเองเนี่ยก็โดนแทงเหมือนกัน
หน้าแข้งซ้ายอีกต่างหากเป็นจำนวนมากบาดแผลตามร่างกาย
ผู้ก่อเหตุค่ะคือนายพิทักษ์ชัยนนท์อายุสามสิบสามปี
อย่างที่บอกนายพิทักษ์เนี่ยเป็นหลานชายของเมียในคำแว่นคนตายนะคะ
ซึ่งบ้านเขาเนี่ยอยู่ติดกัน หลังก่อเหตุตัวนายพิทักษ์เนี่ย
พอแทงน้าเขยเสร็จหลบหนีไปที่บ้านของตัวเองนั่นแหละค่ะ
แม่ของคนก่อเหตุคือคนที่เป็นคนจับตัวและกลุ่มตัวลูกชายเอาไว้ไม่ให้หนีไปไหน
ตำรวจมาถึงก็เลยคุมตัวนายพิทักษ์ไปค่ะแต่ว่าถามอะไรก็พูดไม่รู้เรื่อง
ถามหาสาเหตุว่าไปแทงน้าเขยตัวเองทำไม ก็จับใจความไม่ได้ค่ะ
ใจหยัง ไอ้ถามแน่
เรื่องหยังจำไม่ได้หรอ
แห้งไปยังเทือ

เหมือนจะพูดอะไรพึ่มพำด้วยแต่ก็ฟังไม่รู้เรื่องอะนะคะ
แล้วก็เงียบเลยทีนี้คุณผู้ชมไปดูภาพกล้องวงจรปิดหน่อย
ที่เป็นหลักฐานของหน้าบ้านนางกวงจักรนางกวงจักรเป็นใคร
เป็นแม่ของตัวนายพิทักษ์คนก่อเหตุนี่แหละค่ะบ้านของพิทักษ์เนี่ย
คือเขาเปิดเป็นร้านขายของชำมันมีภาพแบบนี้ว่าพิทักษ์อะ
คุณผู้ชมดูนะเขาเดินถือมีดออกมาจากบ้านคนตาย
ก็คือในคำแว่นสักพักหนึ่งตอนที่ทางด้านของพิทักษ์เดินออกมา
ได้ยินเสียงเมียเนี่ยของตัวในคำแว่นคนตาย
ร้องเสียงดังโวยวายขอความช่วยเหลือก่อนที่นางกงจักรเนี่ย
แม่ของนายพิทักษ์วิ่งกรูเข้าไปค่ะแล้วพิทักษ์เดินออกมาตอนนั้น
แม่นั่นแหละคือคนที่ประคองลูกชายออกมาแล้วไปนั่งอยู่ที่หน้าร้านขายของชำค่ะ
หลังเกิดเหตุครอบครัวเนี่ยมีการนำศพนะคะคนตายในคำ
ไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านนางหนูรักคนนี้เป็นภรรยาของนายคำแว่นคนตายและเอาจริงๆเขาเนี่ยแหละเป็นน้าสาวของคนก่อเหตุ
จุดทูปบอกด้วยบอกว่าขอให้สามีนะไปสู่สุขติอย่าไปจองเวรจองกรรมกับหลานเลยค่ะ
แล้วมันเกิดกลับมาเลย ดีตลอดคุยกันตลอดนากับหลาน ปกติคุยกันดี แสดงว่าเพิ่นสิเครียดเนาะ เห็นว่าเราเราบ่บ่หลับบ่นอนสามมื้อเลย
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยนางหนูรักเนี่ยเขาเล่าแบบนี้ด้วยนะคะ
บอกว่าตอนก่อนเกิดเหตุเนี่ยสามีของเขานายคำแว่นเนี่ยเพิ่งอาบน้ำ
เคยเห็นไปนอนหลับอยู่ในกระท่อมเพราะว่าไปกรีดยางมาก็เหนื่อย
ตัวเธอเองเธอก็นั่งหุงหาข้าวอาหารเนี่ย
กะว่าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเรียกสามีมากิน
ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ทันได้เรียกสามียังไม่ทันได้ปลุกเลย
พิทักษ์เนี่ยหลานชายเดินมาแล้วก็มาถามหาสามีเธอ
เธอก็หันไปบอกว่าอ๋อน้าเขยเหรอนอนหลับอยู่นั่นแหละ
ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรแต่พิทักษ์หลานชายเดินไปที่กระท่อม
จู่เธอเห็นต่อหน้าต่อตาเลยว่าหลานชายขึ้นคร่อมสามีของเธอ
แล้วชักมีดกระหน่ำแทงแบบไม่ยั้งมือต่อหน้าต่อตา
ทำอะไรไม่ถูกตกใจมากได้แต่ตะโกนร้องให้คนมาช่วย
พอหลานชายแทงสามีของเธอจนหนำใจก็ทิ้งมีดแล้วเดินกลับบ้านไป
เห็นสามีสิ้นลมตายต่อหน้าต่อตา
นางหนูรักยืนยันแบบนี้สามีกับหลานชายนายพิทักษ์
เขาไม่เคยทะเลาะกันมาก่อนนะตอนนี้ยังไม่รู้ด้วยซ้ำ
ทำแบบนี้แต่คิดว่าอาจจะมาจากยาเสพติดค่ะ
ขอไปสู่สุคติเด้อตู้เอ้ยกรรมบทเรียนกัน ขอให้อย่ามีอาฆาตมาดร้ายกันเด้อ อะไรก็บ่ได้ ขอให้ไปสู่สุคติเกิดไปภูมิที่ดีๆเด้อ ไปให้พ่อไปตี

บ่มีหยังก็เคยคุยกันฮักกันคือหยังนี้

เฮ็ดแล้วแล้วแม่มันไปตบหน้าตบ
แม่คิดว่ามันสาเหตุเกิดจากหยัง
เมาเสมอ เมา เพิ่นกิ

อันเดียวคือ แบบว่า
บอกว่าหลานชายเนี่ยอาจจะมาจากยาบ้านะที่มีอาการแบบนี้จนถึงขั้นก่อเหตุนะคะ
คือแม่ก็บอกแบบนี้บอกลูกชายเนี่ยจริงมีอาชีพทำสวนยางนะ
ก่อนหน้านี้ลูกชายเคยมีครอบครัวแต่งงานมามีลูกคนนึง
แต่สองปีก่อนคือเมียของลูกชายเนี่ยมีผู้ชายคนอื่น
แล้วก็มาขอแยกทางกับลูกชายเธอนายพิทักษ์
ตอนนั้นเสียใจมากโอ้โหเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนไปเลยไม่สูงสิงกับใคร
เพื่อนก็ชอบมาชวนไปกินเหล้าคลายเครียด
หนักเข้าถึงขั้นพากันเสพยาบ้าค่ะ
จนลูกชายเปลี่ยนไปแล้วเห็นว่ามีอาการหลอนด้วย
เคยบอกนะให้ลูกสาวอีกคนซึ่งก็คือน้องสาวของนายพิทักษ์นี่แหละ
บอกเกลี้ยกล่อมพี่ชายหน่อยสิให้ไปบำบัด
แต่ลูกชายไม่ยอมไปและเคยคิดจะฆ่าตัวตายด้วยค่ะ
ส่วนเธอคนเป็นแม่จะให้ทำยังไงได้
ก็ทำได้แต่คอยดูแลลูกตัวเองอย่างใกล้ชิด
แล้วก่อนเกิดเหตุเนี่ยเป็นคนบอกให้พิทักษ์ลูกชาย
ไปเอากล้วยหน่อยเอากล้วยไปให้ยาย
แต่เห็นหายไปนานผิดปกติกลับมาที่บ้าน
ไม่ยอมหลับยอมนอนถึงสามวันสามคืน
แล้วก็มาบ่นกับแม่บอกอยากตายอยากตาย
คาดคันเข้าก็รู้ว่าอ้าวสรุปไปเสพยาบ้ามา
จนกระทั่งเช้าวันเกิดเหตุก็คือเช้าวันนี้นะคะคุณผู้ชม
คือทางแม่ของคนคนก่อเหตุเนี่ยบอกว่า
ลูกชายพิทักษ์ไปเก็บมะนาวที่บ้านของน้องเขย
ก็คือเนี่ยน้องเขยคนตายค่ะบอกไปเก็บมะนาวมาสองลูก

แต่สังเกตเห็นอ้าวทำไมเดินถือมีดไปด้วย
ก่อนที่จะได้ยินน้องสาวตัวเองร้องขอความช่วยเหลือ
แล้วก็รู้แล้วว่าลูกชายไปแทงน้าเขยตัวเองจนตายค่ะ บ่รู้บ่มีผิดใจหยังกันเลยล่ะ แล้วก็เคยเบิ่งมวยเบิ่งหยังก็นำน้าน้ามาเบิ่งมวยตัวเองเบิ่งประกวดร้องเพลงแล้วน้าเบิ่งมวยก็ส่องให้น้าแล้วมันก็กลับ มาร้อง ดีตลอด คุยกันตลอดน้ากับหลาน อืม ปกติคุยกันดี อืมครับแสดงว่าเพิ่นสิเครียดเนาะ เห็นว่าเลาเลาบ่บ่หลับบ่นอนสามมื้อเลย
ตอนนี้พิทักษ์เนี่ยถึงจะเข้าไปอยู่ในห้องคุมขังแล้ว
แต่ตำรวจบอกว่ายังคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง

อาจจะต้องพูดคุยสอบสวนกันอีกทีว่า
เพราะสาเหตุอะไรทำไมถึงไปฆ่าน้าเขยตัวเองแบบนี้นะคะ